คนร้ายที่บุกเข้าไปในร้านเสริมสวย

แล้วจะไปข่มขืนเจ้าของร้าน
แล้วเจ้าของร้านเป็นเมียของนักร้อง
ค่ายของพี่หม่ำนะฮะพี่หม่ำจับได้แล้วคนร้ายนะครับ

ที่นางสาวนงลักษณ์มูลศรีเนี่ย
เจ้าของร้านลักซาลอนเนี่ยนะครับเป็นภรรยาของเจิดจ้าจ่า
สิบเอกครับเป็นนักร้องค่ายเพลงบ้างไฟเพลง
ของคุณหม่ำมกจกเนี่ยนะฮะนะครับ

ไปให้กำลังใจเองเลยนะครับ
ตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับและจากการตรวจสอบ
เพราะว่าช่วงเช้าคนร้ายคนนี้เนี่ยก็ไปก่อเหตุนะครับ
ทรัพย์ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิง
นั่งทำพวงหลีดอยู่ในวัดสิงห์ครับซอยเอกมัยสี่สิบสามด้วย
นี่แหละครับตำรวจสภ.ปลายบางครับ
นำตัวนายชัยเชษสะดวกดีผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกก็ไปที่ร้านตัดผมชายนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปที่ร้านลักซาลอนนะครับ
ใช้เวลา สามสิบ นาทีในการทำแผน
จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดี
เรื่องต้นแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
โดยมีอาวุธแล้วก็ใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีครับ
และกระทำอนาจารย์ซึ่งผู้ต้องหานั้นให้การรับสารภาพ

แล้วขอบคุณตำรวจมากที่ทำงานเร็ว
จับคนร้ายได้เร็วจริงครับ
ในพื้นที่อะคะ แล้วก็ก็
ก็ต้องคุยกับพี่เจ้าของที่นะคะ
แล้วก็ว่าเราจะเราจะวางแผนกันยังไงต่อ
วันที่เกิดเหตุแฟนโทรไปหาพี่มด
ห้านาทีมาถึงทั้งสองคนเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่สุดเลยนะคะ

ขอบคุณผู้กำกับทั้งทุกทุกท่านที่ทั้งสอนอเลยนะครับ

ถ้าไม่ได้คนกลุ่มนี้ทุกคนเลย
ยังจับไม่ได้

พี่หม่ำก็ฝากไปถึงคนร้ายบอกว่ากลับตัวกลับใจนะพ้นโทษ
ออกมาหา งานทำถ้าหางาน ทำไม่ได้ มาหาพี่หม่ำ พี่หม่ำ จะให้ทำงาน ครับมองเห็นคนดีเป็นเบื่อแต่ภาพ รวมนะ พี่ก็ไม่ชอบคบคนดีนะ ไม่ชอบคบ คนดีนะ